ซุปตาคนหนึ่งเขาบอกว่าแม้ดังได้ไม่ทันไร
เพราะว่าโอ้โหคนดูแลก็ล้อมหน้าล้อมหลังกดเหล็ก
การจะเข้าใกล้ตัวเขาเนี่ยมันเยอะเหลือเกินพี่แจ๊ค
มาอีกแล้วรอบนี้บอกว่าซุปตาเพิ่งดังย้ำนะครับคุณผู้ชมว่าเพิ่งดัง
ตอนนี้กลายเป็นตัวทำเงินทำทองให้ต้นสังกัดเขาแหละ
งานนี้เพื่อความเป็นโปรเฟชนัลต้นสังกัดก็เลยออกกฎเหล็ก
ที่เห็นแล้วคุณผู้ชมจะต้องอึ้งมากันที่ข้อแรกค่ะ
ไปออกงานนะฮะซุปตาเนี่ยจะต้องมีคนติดตาม ยี่สิบห้า คน

ตามเช็คว่าลูกค้าที่จ้างงานไปเนี่ยทำอะไรผิดกับซุปตาหรือเปล่า

เดี๋ยวรอรับบินเรียกเก็บเงินเพิ่มเติมได้เลยจ้า

หากว่าซุปตาอยากจะกินอะไรสักหน่อยระหว่างทำงาน

อ้าวป้องกันซุปตาไม่สบาย
นี่มันสมัยไหนแล้วนะคะ

หรือว่าใส่อะไรมาให้เขากินไม่ได้ คุณนี่มันหลุดมาจากละครเรื่องไหนหรือเปล่ามีคนเสี่ยงตายแทนก่อนด้วยนะจ๊ะเออ ยาพิษเงี้ยเหรอ

ถ้าลูกค้าอยากจะเซลฟี่ไปฝากลูกฝากหลานเอาไปอวดเพื่อนลงโซเชียล

คิดเงินเพิ่มอีกครึ่งแสน
ย้ำนะคะว่าครึ่งแสนจริง
และข้อที่สี่ถ้าอยากจะจ้างงานเขาคุณต้องตรงเวลานะ
ถ้าเลสไปแม้แต่นาทีเดียวคิดค่าเสียเวลานาทีละครึ่งแสนอีกเหมือนกัน
หมื่นบาทนี่มันเรื่องจริงไหมเนี่ย
แล้วก็หนึ่งในยี่สิบห้าคนติดตามนั่นแหละจะมาคิดเพิ่มเงินรัวเลยนะคะ

คือกระแสข่าวเนี่ยคือมันก็มีวิพากษ์วิจารณ์มาว่า
ซุปตาเพิ่งดังเขาบอกว่าเป็นฟิล์มธนพัฒน์หรือเปล่าพี่แจ๊คจริงหรือเปล่า
ล่าสุดดิฉันไม่ถามไทยรัฐเอาแล้วค่ะไม่ใช่ค่ะ
ล่าสุดนางเพิ่งไปลาวมาไงแต่ว่าจริงฟิล์มเนี่ยเขามีคนแค่คนเดียว

เห็นฟิล์มออกงานก็ธรรมดาสบายไม่ได้๒๕คนเนาะ

ฟิล์มเขาก็เป็นดาราซุปตาเพิ่งดังจริงแต่ว่าไม่ได้มีกฎเหล็กอะไรแบบนี้มากมายนะคะ
แบบนี้ก็แอบเห็นใจซุปตาอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชม
ตอนที่เขาไม่ได้ดังเนี่ย

ตอนที่เขาไม่ได้ดังเนี่ยก็ทิ้งคว่าง
เขาพอเขาดังขึ้นมาก็เข้าใจว่าเขามีผลประโยชน์

จนบางทีแฟนคลับก็ออกอาการเอือมเหมือนกัน
โอ้นะคะก็ว่าตามนั้นไปนะคะ